คุณผู้ชมครับที่จริงแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะพาไปดูหน่อยว่าจุดเริ่มต้นจริงแล้วเนี่ยนะครับ
คดีเว็บพนันออนไลน์เนี่ยนะฮะ
มินนี่คุณมินนี่เนี่ยเป็นตัวละครหนึ่งนะ
แต่ว่าจะย้อนให้ดูว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเขามีการพยายามไปทลาย
ไปจับมาแล้วเนี่ยนะครับตั้งแต่มิถุนายนที่ผ่านมา
คุณผู้ชมครับ ยี่สิบ มิถุนายนที่ผ่านมาตอนนั้นเนี่ยนะครับ
ตำรวจนั้นไปจับกลุ่มบอสตานบอสตานเป็นใครนะฮะ
นี่คือทางประธานสโมสรลำพูนวอริเออร์
ใครดูฟุตบอลเนี่ยสโมสรนี้ระดับไทยลีกนะฮะ
คือตอนนั้นเนี่ยตอนที่ไปจับทางบอสตานนั้นจับได้ที่จังหวัดพยาว
เป็นเจ้าของเว็บพนันออนไลน์
ฟอกเงินซื้อทีมฟุตบอล
ทำธุรกิจหลายอย่างบังหน้า

ต่อมาเนี่ยนะครับขยายผลต่อ
ปรากฏว่าบอสตานเนี่ยเชื่อมโยงกับคุณมินนี่คนนี้แหละ

พอสักสามสิบกรกฎาคม
ก็ไปตรวจค้นบ้านพักกลุ่มผู้ต้องหา
เปิดเว็บพนันออนไลน์และเว็บอื่น
ทั้งในพื้นที่โอ้หลายจังหวัดนะครับ
มีที่กรุงเทพกับที่เลยนะ

ตอนนั้นจับกลุ่มนางสาวมินนี่นางสาวอรณีนายนัทวัฒน์
แล้วก็ยึดของกลางสมุดบัญชีธนาคารร้อยบัญชีนะครับ
มีบัตรอิเล็กทรอนิกส์โทรศัพท์มือถือของกลางจำนวนมาก
เครือข่ายนี้ครับเงินหมุนเวียนร้อยกว่าล้านนะฮะเกี่ยวยงเครือข่ายพนันออนไลน์ภาคเหนือครับ
เดี๋ยวพาย้อนกลับไปดูคลิปเป็นตอนที่ไปเข้าค้นบ้านของทางคุณมินนี่นะฮะ
เดี๋ยวไปดูกันหน่อยฮะ

ทองทองอรุณอ่าเป็นลูกน้องเราเนาะ
ทีที่ตำรวจไซเบอร์ไปค้น
คือถ้าเข้า Twitter หรือว่า X ต้องเรียกว่า X นะตอนนั้นเนี่ยนะครับ
แล้วก็มีปรากฏคลิปใช่ไหมร้องเพลงคู่กับหญิงสาว อ่านี่ที่เราที่เราให้ดูไป หลายต่อหลายรอบเนี่ยนะครับ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ยังมีโผล่หน้าของใครนะมีทนายตั้มใช่ไหม อ่านะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวลองไปดูลองไปดูคลิปในส่วนนั้น อ่า
เนี่ยนะครับก็เป็นคลิปที่ถ่ายโดยทนายตั้มนะฮะทนายสิทธาเบี้ยบังเกิด
เลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชน ทีมข่าวครับโทรศัพท์ไปสอบถามทนายตั้ม
แต่ว่าเจ้าตัวบอกว่าติดทำคดีนะหลังจากนั้นก็วางสายไป
ต่อมาครับทนายตั้มนั้นโพสต์เฟซบุ๊กนะครับอ๋อนี่เป็นอีกคดีหนึ่งนะ
คือคดีคดีของจำได้ใช่ไหมฮะอดีตรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์คุณปรินพานิชภักดิ์
วันนี้ก็มีคืบหน้าเรื่อง นี้ด้วยไง ถูกศาลนะครับศาลอาญากรุงเทพใต้เนี่ยจำคุกเพิ่มอีกสองปีโดยไม่รอลงอาญานะฮะ ใช่ ใช่ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยนะครับนายปรินนั้นโดนโทษจำคุกทั้งหมดสี่ปีกับอีกแปดเดือนนะฮะ
ส่วนคดีที่เป็นข่าวใหญ่ในวันนี้ไม่เกี่ยวกับผมและผมยินดีให้ทุกหน่วยงานตรวจสอบครับ
ส่วนใครที่โยงมั่วก็ต้องรับผิดชอบคำพูดตัวเองกันด้วยนะครับเนี่ยฮะทนายตั้มนะฮะทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดนะครับ